วันนี้หนึ่งตุลาคมนะคะก็ ต้องบอกว่าบรรยากาศครับ
กลับเข้ามาใกล้สู่ความเป็นปกติมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ
เพราะว่าการที่มีมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า
แล้วก็มีการล็อกดาวน์กันไปในหลายหลายส่วนเนี่ย
วันนี้ก็มีการคลายล็อกกันนะคะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันนะคะ
นี่เป็นที่โรงภาพยนตร์ นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้ไปดูหนังในโรงภาพยนตร์
นี่เราไปดูที่สยามภารกรนะคะมีคนมาทยอยใช้บริการ
หลายคนบอกกลัวโควิดนะแต่ก็คิดถึงบรรยากาศ
การดูหนังในโรงหนังที่นานไปเกือบปีแล้วเกือบครึ่งปีแล้วนะคะ
เขาก็จะมีการเว้นระยะห่างนะคะในโรงหนังเนี่ยจะจัดที่นั่งเว้นสองที่นั่ง
แล้วก็เว้นอีกสองที่นั่งจัดแบบสลับฟันปลาค่ะ
แล้วถ้าใครไปด้วยกันสองคนก็สามารถนั่งติดกันได้
หลังจากจบรอบนึงก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์แบบนี้ค่ะ
ลดการสัมผัสทั้งการซื้อและรับชำระค่าบัตรนะคะแบบไร้เงินสด
ก็ทำให้ดีที่สุดเลยนะคะทางด้านผู้ประกอบการบอกว่า
การเปิดครั้งนี้ทำตามมาตรฐานสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
พนักงานทุกคนต้องฉีดวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีการคัดกรองก่อนให้บริการด้วยนะคะผู้ประกอบการร้านนวดแผนไทยนะคะ
วันนี้ไปคุยกับคุณรัตนภาสิงแก้วบอกว่าลูกค้าก็มาใช้บริการกัน
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำนะคะนวดที่ทางร้านเปิดให้บริการได้
ก็รู้สึกดีใจที่ได้เปิดแล้วนะคะลูกน้องในร้านจะได้มีงานทำ
ทางร้านก็มีการป้องกันโดยลูกค้าต้องแสดงเอกสารว่าได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้ว
พนักงานก็เหมือนกันนะคะพนักงานต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
แล้วก็ลูกค้าต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่ออยู่ในร้านด้วยนะคะ
วันนี้ก็มีเปิดให้บริการแล้วฟิตเน็ตค่ะฟิตเน็ตกลับมาเปิดอีกรอบนึง
คลายล็อกนะคะวันนี้แต่ว่าก็ต้องมีมาตรการลดความเสี่ยง
มีการตั้งแผ่นกั้นระหว่างอุปกรณ์ออกกำลังกายนี่ต้องมีแบบนี้แล้ว
เมื่อก่อนนี้วิ่งลู่ไปก็อาจจะมองลู่นู้นลู่นี้
ตอนนี้ก็ต้องอย่างนี้แล้วค่ะ กั้นหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ นะคะ ครับ
อุปกรณ์ที่เป็นฟรีเวทอย่างดัมเบลบาเบลก็จะมีระยะห่างอุปกรณ์
มากกว่าสองเมตรเพราะฉะนั้นอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ต้องใช้แผง
เพราะว่ามันจะห่างกันหน่อยนะคะส่วนความสะอาดนะคะ
ตรงนี้เขาบอกว่าจากเดิมทำความสะอาดวันละ สามสี่ รอบ
ตอนนี้ก็ทุกสองชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็มีการตั้งจุดบริการเจลแอลกอฮอล์
เพื่อให้ความมั่นใจกับลูกค้าด้วยค่ะ ครับ เอาล่ะมาดูอีกหนึ่งกิจการ
หน้าที่ฟื้นคืนชีพ ชาบูเป็นต่อครับ นี่ฮะของพี่อู๊ดครับ ค่ะ อ๋อพี่อู๊ดพี่อู๊ดค่ะ
โอ้โห ตอนนั้นประกาศปิดร้านไปนะฮะ ล่าสุดวันนี้ครับ
หนึ่งตุลาคมพี่อู๊ดเป็นต่อครับแล้วก็หุ้นส่วนนะครับ
ได้เลิกกลับมาให้บริการความสุขผ่านชาบูอร่อยแล้วนะฮะ
คุณอู๊ดเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าวันแรกที่เปิดร้านนะครับ
ดีใจน้ำตาแทบไหลเพราะว่าไม่ใช่แค่ตัวเองจะได้กลับมาทำธุรกิจ
แต่พนักงานร้านชาบูตามสาขาต่างจะได้กลับมาทำงานด้วยนะครับ
คัมแบ็คกันอีกครั้งว่าอย่างนั้นนะฮะ
คุณอู๊ดเนี่ยปรับโฉมนะครับร้านชาบูเป็นต่อให้ใช้ไลกว่าเดิม
หลังจากที่ผ่านมานะขาดทุนเป็นสิบล้านนะ
โดยร้านชาบูสาขาแรกที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ซึ่งเคยโพสต์ปิดร้านไปจนเป็นข่าวดังนะฮะ

ชาบูเป็นต่อจากที่ปิดไปทั้งหมดหกสิบกว่าสาขานะ
ตอนนี้กลับมาดำเนินการปกติ ยี่สิบสอง สาขาตามจังหวัดต่างๆ
ส่วนสาขาที่กรุงเทพมหานครเนี่ยทั้งหมดนะยังไม่เปิด
ขอรอดูก่อนดู ให้มั่นใจก่อนแล้วจะเปิดแน่ๆฮะ ค่ะ

ดีใจคือเขาก็ได้ทำงานเขาก็แบบว่าได้ส่งเสียตัวเอง
ส่งให้พ่อให้แม่ให้ตัวเองด้วย
จะถามตรงๆว่าขาดทุนไปเยอะไหมพี่ ก็ก็คือ

ก็เป็นสิบฮะหลักสิบอยู่เหมือนกันก็แปดหลัก
เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีว่ามีสาขาไหนบ้างเนาะรายละเอียด

เพจด้วยแล้วก็ในเพจชาบูเป็นต่อครับ

ก็เห็นรอยยิ้มเห็นแววตานะคะของการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
หลายท่านก็ดีใจนะคะแต่ว่าก็ต้องรักษาระยะห่าง

ให้กำลังใจทุกท่านเลยค่ะ